เรายังตามให้ต่อนะครับกรณีของน้องไฟล์น้องไฟล์เป็นพริตตี้สาว
แล้วก็เสียชีวิตหลังออกมาจากงานนะครับ
คือต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าเอาละแม้ว่าเขาจะมีอาชีพแบบไหนอะไรยังไงก็ตามเนี่ย
หรือว่าจะเป็นเด็กองค์เด็กเอ็นตามภาษาที่เขาเรียกกัน
ก็ไม่ได้หมายความว่าเวลาเขาไปรับงานแล้วจุดจบของเขา
ต้องคือการเสียชีวิตค่ะนะฮะเหตุการณ์นี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เราได้รับแจ้งมาจากญาติของผู้ตาย นะที่เขาโพสต์ก่อน
บอกว่าโอ้โหนี่เรื่องของเธอจะเงียบไปเลยเหรอ
น้องไฟล์เมื่อช่วงวันที่เก้าพฤษภาคมที่ผ่านมาไปกับเพื่อนอีกสองคนรวมเป็นสามคนที่บ้านหลังหนึ่งที่สุพรรณบุรี
ใช่ค่ะให้ค่าจ้างหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ ครับ
ก็อยู่ในงานนะฮะเพื่อนสองคนที่ไปด้วยกันซึ่งเธอให้ข้อมูลตอนหลังเนี่ย
บอกว่าสักพักหนึ่งคนในงานเอาผงอะไรไม่รู้ให้สูตร
ใช่ค่ะเป็นผงสีขาวแล้วก็ใช้หลอดสูดดมเข้าไปค่ะ
หลังจากนั้นตัวเพื่อนสองคนนี่คือน้องไฟล์นะฮะเพื่อนสองคนเนี่ยบอกชา
รู้สึกอาการชานี่เป็นภาพน้องไฟล์ตอนที่อยู่ในงาน
ใช่ตอนที่อยู่ในงานก็ยังสนุกสนานอยู่ในงานนะคะ
ก็ตามที่เขารับงานมาก็คือไปสร้างความสนุก

ใช่ค่ะ เพื่อนสองคนเนี่ยชาชา ก็เลยโทรบอก คนที่เป็นคนติดต่อหางานให้
ที่เขาเรียกว่าโมเดลลิ่งอะ บอกพี่มารับหน่อยนะ
มันก็ต่อเนื่องจาก สักสามสี่ทุ่มของวันที่เก้าพฤษภาคมเนี่ย
ไปถึงล่วงเลยตีหนึ่งตีสองของวันที่สิบพฤษภาคมแล้ว
ใช่ค่ะคือรุ่นพี่ที่เป็นโมเดลลิ่งจัดหางานให้เนี่ย
ไปรอรับตั้งแต่ประมาณตีหนึ่งตีสองได้นะคะ
แต่ว่ากว่าที่เพื่อนของน้องจะพาน้องไฟล์ออกมา

ออกมาก็สภาพคือน้องไฟล์ก็ยังไม่ได้สติ
ใช่แล้วก็ไม่ได้ไปโรงพยาบาลก็พากลับไปที่พัก
แล้วให้เหมือนแบบไปนอนพักผ่อนอะไรอย่างนี้
ก็คิดว่าก็เดี๋ยวคงจะดีขึ้น

พาไปโรงพยาบาลไม่ทันแล้วฮะ

ส่งศพไปชนะสูตรที่นิติเวศ
โรงพยาบาลตำรวจผลเบื้องต้นเนี่ย

แต่ผลอย่างละเอียดต้องรออีกสี่สิบห้าวัน

เมื่อวานนี้มีพิธีชาปนกิจศพไปแล้ว

ยังต้องการเรียกร้องถามหาความเป็นธรรม
ว่าเรื่องนี้มันต้องมีคนรับผิดชอบไหม

จ้างเขาไปงานเนี่ยคือไปชงเหล้า

แต่ไอ้ยาเสพติดที่ให้สูตรที่ให้ดมกันเนี่ย
แล้วเกิดอาการช็อกน็อกไปจนเสียชีวิตเนี่ย

บ้านที่จัดงานก็มีผู้ชาย

ในงานปาร์ตี้เนี่ยก็ต้องขยายผลว่ายาเสพติดเป็นของใคร

แล้วช่วงโควิดสิบเก้าคุณปิดบ้านจัดปาร์ตี้แบบนี้ได้เหรอ

ที่เกิดเหตุที่จัดงานเนี่ยอยู่ที่บางประม้าสุพรรณบุรี

แต่น้องไฟล์เนี่ยบ้านของเขาครอบครัวเนี่ยอยู่ที่นครปฐม

วันนี้ตำรวจสพบางประม้าที่สุพรรณบุรี

มาพูดคุยมาไกลเกลี่ยกัน

มีพ่อมีแม่แล้วก็เพื่อนพริตตี้อีกสองคน

มาให้ปากคำกับตำรวจ ฝั่งของกลุ่มผู้ชายที่ว่าจ้าง น้องฝ้าย
เป็นนามสมมุตินะฮะมีในเอเจ้าของบ้าน อีกสามคนเนี่ย
สมมุติว่าชื่อพีชื่อยักษ์แล้วก็ชื่ออามก็แล้วกัน
แล้วมีผู้ปกครองของทุกคนด้วยนะฮะที่มาให้ข้อมูลกับตำรวจด้วย
ทั้งหมดยินยอมให้ตำรวจตรวจปัสสาวะ
เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจ ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
แต่นี่แหมวันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยสิบเจ็ดพฤษภาคม
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่คืนวันที่เก้าพฤษภาคมนะฮะ
พลตำรวจตรีชมชวินบุรัฐนานนท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี
วันนี้ก็มาติดตามตรวจสอบคดีนี้ด้วยตัวเองนะครับ
บอกว่าวันนี้ตำรวจได้เรียกประชุมทั้งฝ่ายสอบสวนและฝ่ายสืบสวน
เพื่อติดตามคดีนี้เนื่องจากเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ
เบื้องต้นสอบปากคำผู้ชายทั้งสี่คนในบ้านที่เป็นคนจ้างสาวพริตตี้ไป
แล้วไปค้นบ้านมาแล้วก่อนหน้านี้
วันนี้เรียกทั้งหมดมาให้ปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
รวมทั้งเรียกญาติของฝ่ายหญิงที่เสียชีวิต
แล้วก็เพื่อนที่อยู่ในที่เกิดเหตุมาให้ปากคำด้วย
กับผู้ชายที่เป็นฝั่งคนว่าจ้างที่อยู่ในบ้าน
ทั้งหมดผิดแน่นอนคือผิดพรบโรคติดต่อและพรกรฉุกเฉิน

เนื่องจากไปรวมตัวกันฝ่าฝืนนะจัดปาต้งปาร์ตี้ในพื้นที่
ส่วนเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เนี่ยตำรวจบอกว่า
ทั้งสองฝ่ายเหมือนกับกำลังโยนความผิดให้กันไปมา
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทั้งหมดก็จะถูกดำเนินคดีข้อหา
เกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยแน่นอน
เพราะใช้ยาเสพติดกันหมดแต่ยังโยนกันไปโยนกันมาว่า
ใครเป็นคนเอามาใช้อะไรยังไงประมาณอย่างนี้นะครับ
สาเหตุการเสียชีวิตของน้องไฟล์ตำรวจบอกว่าต้อง
รอผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างละเอียดนะครับ
แล้วก็ผลการตรวจของทุกคนด้วยในเรื่องของยาเสพติด
แล้วน้องไฟล์เนี่ยเดี๋ยวต้องรอผลอย่างละเอียดก็คือเรื่องของ
อวัยวะเพศด้วยต้องดูว่ามีการบังคับล่วงละเมิด
หรือจะไปถึงขั้นพยายามฆ่าเสพยาเสพติดแล้วไปล่อลวงเขาอะไรเขาอะไรพวกนี้ด้วยหรือเปล่านะครับ
แรงจูงใจต่างในการก่อเหตุจนสุดท้ายแล้วเขาตายเลยพวกนี้นะครับ
เพื่อจะได้แจ้งข้อกล่าวหากับผู้กระทำความผิด
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานอย่างเต็มที่
โดยเฉพาะหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์คาดว่าภายใน สองถึงสาม วันนี้
คดีคงจะมีความชัดเจนขอยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
เรื่องนี้ก็มีตัวละครของฝ่ายชายอยู่สี่คน
ซึ่งตอนนี้ ได้สอบปากคำไปเบื้องต้นเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะฮะ
เมื่อวันก่อนนะครับแล้วก็ได้ตรวจสอบบ้านพักไปเบื้องต้นแล้ว
ค้นบ้านพักไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับซึ่งบ้านที่เกิดเหตุนะครับ
ก็ไปตรวจค้นมาแล้วนะส่วนหนึ่ง ก็เป็นฟาร์มไก่ขนาด ย่อมนะฮะ
ซึ่งอยู่ในพื้นที่ปิดภายในบ้านตัวเองนะฮะ
เพราะตัวนี้มันผิดเรื่องพรบควบคุมโรคติดต่อพรกฉุกเฉินแน่นอน
แล้วเรื่องยาเสพติดเนี่ยแน่นอนนะฮะแต่ว่าเรื่องสาเหตุการตายก็ต้องมานั่งดูว่า
ประเด็นที่เขาตายเนี่ยมันมีการบังคับหรือพยายามฆ่าหรือก่อเหตุให้ตายได้ยังไงเนี่ย
ต้องมาดูรายละเอียดนิดนึงเออเป็นผู้ว่าจ้างเพราะว่ารายละเอียดเนี่ย
ก็คือติดต่อกันทางเฟซบุ๊คเป็นเพื่อนกันในเฟซบุ๊ก
แล้วก็ชวนกันในวันนั้นแหละวันที่เกิดเหตุ
ใช่ชวนมาทานครับ
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ตำรวจให้ผู้ชายสี่คนในบ้านที่เป็นผู้ว่าจ้างไปปัสสาวะ
เพื่อจะตรวจหาสารเสพติดนะครับ
ช่วงนี้หนึ่งในนั้นคือในพีนี่ฮะ
นักข่าวก็พยายามสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะฮะแต่ก็เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วนะฮะ

ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับหนึ่งในผู้ปกครองของ วัยรุ่นชายสี่คนนี้นะครับ
ฝั่งที่ว่าจ้างพริตตี้ไปชงเหล้าเนี่ยนะฮะ
เขาก็ให้สัมภาษณ์บอกว่า เด็กที่เขาปกครองดูแลอยู่เนี่ย
ตอนนี้ไม่ใช่ผู้ต้องหานะ ยังไม่ได้ถูกแจ้งข้อกล่าวหาอะไรเลยนะ
เพราะฉะนั้นไม่ขอให้สัมภาษณ์อะไรทั้งสิ้น
เขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเด็กที่เขาดูแลอยู่จะจัดปาร์ตี้อะไรกันขึ้น
แล้วถึงขั้นเรียกเด็กหญิงสาวเนี่ยมาชงเหล้ามา entertain ด้วย
ตำรวจสพบังปลาม้าได้พา วัยรุ่นที่เป็นเจ้าของบ้านนะฮะที่ชื่อเอนะครับ ไป ชี้จุดในบ้าน
ด้วยนะฮะนี่นะครับที่ว่าจ้างพริตตี้สาวมาสามคนในคืนวันนั้น
เก้าพฤษภาคมเนี่ยไปชี้จุดในบ้านเพื่อไปรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
นายเอบอกว่า คือถ้าจะถามเรื่องยาเสพติดเนี่ย
ตัวเขาเนี่ยไม่รู้เรื่องจริงนะในฐานะเจ้าของบ้านนะนะบ้านงานเนี่ย
แต่หนึ่งในกลุ่มเนี่ยอีกสามคนเนี่ยที่เป็นรุ่นพี่เขาเนี่ย
มีหนึ่งในนั้นเนี่ยเอายาเสพติดติดมา แต่ในเอบอกว่า
มันก็แค่จำนวนเพียงนิดเดียวเล็กน้อยเท่านั้นเอง
แล้วพวกเขาทั้งสี่คนเนี่ยไม่ได้เสพยาเสพติดด้วยนะ ค่ะ
ผลตรวจปัสสาวะก็ออกมาชัดเจนแล้วว่าไม่มียาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้อง
แต่ว่าคืนวันเกิดเหตุวันงานในเก้าพฤษภาคมนะฮะ อืม ไม่ได้เป็นคนเอามาหรอครับ แสดงว่าเขาเอามาเองใช่ไหมครับ ผมไม่ได้เป็นคนเอามาครับ ใช่ครับ ผมไม่ได้เป็นคนติดต่อ เอาแล้วเมื่อวานเราบอก ทางฝ่ายเรามีนิดนึงคือใครใครมีเพื่อนเรา คือทั้งพี่ผมมีผมพูดไม่ได้ครับเดี๋ยวค่อยให้
ก็เนี่ยเหมือนที่ตำรวจบอกเรื่องยาเสพติดเนี่ย

เพื่อนของน้องไฟล์บอกว่า ผู้ชายในบ้านเนี่ย
เป็นคนเอามาให้สูตรให้ดมกัน ค่ะ
แต่ฝั่งเนี่ยเจ้าของบ้านในเอเนี่ยเจ้าของบ้านงานเนี่ยบอก
รุ่นพี่ผมคนหนึ่งเอามาแต่พวกผมสี่คนไม่ได้ยุ่งกันเลยยาเสพติด

นี่นะฮะ พ่อของนายเอนะครับบอกว่าตอนนี้ก็สบายใจขึ้น
เพราะลูกชายเนี่ยไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเรื่องยาเสพติดผลตรวจ